คุณผู้ชมครับใครที่คิดว่าตัวเองลำบากแล้ว
ตัวเองเหนื่อยท้อไม่อยากจะมีชีวิตอยู่แล้ว
อยากจะให้ดูชีวิตของคุณลุงคนนี้หน่อย
อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วไม่มีบ้านนะครับ

ใช้ชีวิตอยู่บนรถกระบะเก่าเก่ามากคันหนึ่ง
ขายของเก่าเก็บของเก่าขาย
หรือมีตามตลาดนัดก็จะไปทำลูกโป่งขายให้กับเด็ก
แต่ช่วงนี้ไม่มีตลาดก็คือขายของไม่ได้
ล่าสุดคุณลุงขับรถไปยางแตก

คุณลุงเหลือเงินทั้งชีวิตยี่สิบบาทเท่านั้น
ไปดูฮะไปฟังเสียงคุณลุงหน่อยครับ ลุงขับรถมาจากไหนเนี่ย มาจากพิ้วแล้วจะไปไหนอะ มาจากพิ้วครับ จะไปขายของที่คลองถม ครับ ครับยางระเบิดก่อน พอระเบิดผมก็เลยประคองเลี้ยวเข้ามาจอดนี่ ขายขายของที่คลองถม แล้วเป็นไงยางมันแตกเลย อืม อืม

แต่เขาก็ไม่ได้ท้อหรอกนะคุณผู้ชมถึงแม้จะเหลือเงินยี่สิบบาทก็ตามทีนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าร้านลาบเป็ดเมืองยศนะฮะ
อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีคุณลุงคนนี้ชื่อว่าคุณลุงวิชัยสนิทอักษรอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
ข้างหลังบรรทุกข้าวของเต็มไปหมดถ้วยทั้งกระมังหม้อไม้พงไม้ไผ่
ขยงขยะอะไรก็ว่ากันไปกะปิน้ำปลามีกล้วยด้วยนะฮะ
ข้าวของประทังชีวิตนะฮะมีผ้าใบคลุมเอาไว้กันแดดกันฝน
ระหว่างทางนั้นเกิดยางระเบิดครับก็ต้องประคองประคองประคองมากับล้อที่มีกับยางที่มีอยู่สามล้อ นั่งอยู่ข้างทาง
คุณลุงแกตัวคนเดียวคุณผู้ชมลูกเมียตายหมดแล้วหลายปีแล้วไม่มีบ้านด้วย
ตะเวนขับรถไปค่ำไหนนอนนั่นขายลูกโป่งตามตลาดนัดบ้างครองถมบ้างเก็บขวดขายบ้าง
อาศัยนอนในรถบ้างนอนตามสารารอรถประจำทางบ้าง
แต่โควิดมารอบนี้ขายลูกโป่งแทบจะไม่ได้คนไม่เดินตลาด
วันที่เกิดเหตุเนี่ยอย่างที่นักข่าวมีคนไปเจอก็คือเหลือเงินติดตัว ยี่สิบ บาทเท่านั้น
เขาก็มองหน้ากัน
นะฮะสมทบทุนช่วยเหลือเงินให้ไปซื้อยางอะไรมาเปลี่ยนให้กับลุงเขา
ให้คุณลุงขับรถออกไปทำมาหากินต่อลมหายใจให้กับแกได้
ขอบคุณพี่กู้ภัยขอบคุณเจ้าของร้านลาบเป็ดที่ช่วยคุณลุงวิชัยคนนี้นะครับ